เอามาดูบ้านนี้กันหน่อยนะคะได้ข่าวลูกสาวสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคุณพ่อพีททองเจือในวัยห้าสิบปีไปถามสิว่าห่วงลูกสาวบ้างหรือเปล่า

เออนะคะ บอกเลยนะคะน้องมีย่าเนี่ยอายุแค่ สิบสี่ เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตะลึงเลยเพราะความสวยนะ แววสวยหน้าหมวยมาแล้วค่ะ
งานนี้พ่อพีชนะจะไฟเขียวให้เข้าวงการหรือเปล่า แล้วหวงลูกสาวหรือไม่นะคะเพราะได้ข่าวนะมีหนุ่มอะมาแจกมามาแจกขนมจีบเหมือนกันนะ
เออไปฟังพ่อลูกคู่นี้เขาเมาส์มอยกันหน่อยค่ะ

ก็อะไรก็ได้ที่เขาชอบก็สนับสนุนให้ทำก็แต่ทั้งนี้นั้นก็มีเงื่อนไขเรื่องการเรียนที่จะต้องรักษาไว้ด้วย

ก็สอนยิงปืนสอนขับรถสอนขี่ม้าสอนชกมวยก็น่าจะเอาตัวรอดได้เนอะ
สอนยิงปืนเลยเหรอคือให้รู้ป้องกันตัว
เป็นผู้หญิงก็ต้องรู้ทำให้ได้เหมือนผู้ชายทุกอย่าง
น้องมีย่าเค้าเต้นโคปเบอร์เก่งหน่อยนะเต้นเกาหลีเก่งหน่อยนะจ้ะ
วัชราเนี่ย หล่อใสหน้าตึง ไม่ได้ไม่ได้ มากเลยนะคะน้องมิยาเขาเต้น cover เก่งเลยนะเต้นเกาหลีเก่งเลยนะจ๊ะ ใช่ค่ะก็อารมณ์ดีน่ารักสดใสกันทั้งบ้านเลยนะคะ